ว่าแล้วบ้านแม่ก็ยกมาเลยดีกว่า
คุณเพชรตะกิดลูกชายคนโตในละคร
หลังจากที่เปิดตัวแฟนรุ่นเด็กไปนะน้องมาย
ก็เป็นดาราในช่องเขาเดียวกันเนี่ย
เห็นบอกว่าไปหาพ่อมงพ่อแม่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ

คือถ้าเปิดเผยอาจจะแบบอาจจะมีเลิกลากันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าความเชื่อนั้นเราก็เชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ
เราก็คือเราเชื่อในการกระทำมากกว่า

ถ้าเราทำไม่ดีสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน
ก็มีนิดนึงครับมีแบบเออแซวๆปกติแบบ
เราก็ไม่กล้าแซวน้องเขาอะไรอย่างนี้
ก็เริ่มแซวก็แบบอาจจะมีแบบเล่นๆกันบ้างเป็นปกติครับ
ไปค่ะมาคนนี้ดีกว่าคุณ แชมป์ชนาทิพย์นะคะ นี่ จ้าอาตงแฟนมีมีไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้อัพค่าตัวสูงปรี๊ดเลย จ้า อ่า จากหลักหมื่นตอนนี้เป็นหลักแสนนะจ้างานนี้ไปเท่าไหร่เลยไหมคะแสนสองจ้า มาเดิน รอๆเฉยๆเรานี่ทำงานทั้งเดือนเอาไปถามนึกว่าจ้างได้ไหมจ้าน้องแชมป์ค่ะ ผมขึ้น แล้วนี่อาตง เออก็ เขาดังไงตอน นี้ อ๋อเห รอ
ถ้าที่เขาเขียนว่าแบบอัพค่าตัวเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย
ไม่ถึงพี่ ไม่ถึงเลยครับผม
คือคือผมเข้าใจตัวเองเพิ่งขึ้นมานึกอ
คือจะให้เขาบอกว่าเป็นแสนเป็นล้านเท่าแบบพี่พระเอกมันเป็นไปไม่ได้ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละงาน
ว่าสโขปงานอย่างเช่นงานนี้มีเดินแบบมีร้องเพลงสองเพลงสามเพลง

ก็ตามความเหมาะสมพูดได้เลยว่าไม่ถึงแสนพี่
ไม่ถึงครับออกงานอีเวนต์ไม่ถึงแสนครับสามารถจ้างได้ครับ น้องบอก
ไม่ถึงแสนเธอไปบวกค่าน้ำชงน้ำชาที่ไหนมา ต้องบอกไม่ถึงไว้ก่อนสิ้นปี
ภาษีมาน้องก็ทำถูกแล้วนะคะ เมาไป มันเป็นอย่างนี้นี่เอง